เอาล่ะอย่าไปอิจฉาเขาเลยพวกเรา
เพราะว่านี่ของเราก็มีเหมือนกัน

จะพาไปดูนี่ของดีนี่นะครับที่จังหวัดแห่งนี้
เจ้าของคำขวัญประจำจังหวัดว่า
พระพุทธบาทสูงค่าเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ
ฐานผลิตอุตสาหกรรม
เกษตรนำล้ำแหล่งเที่ยว
หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดี
ประเพณีตักบาทดอกไม้งามเหลืองอาราม
ทุ่งทานตะวันลือลั่น

เย้ เป็นไงสุดยอด
เลยไหม จดมาเมื่อกี้นี่เอง สระบุรี
นี่คำขวัญจังหวัดสระบุรีแล้วก็

กับนมดีขึ้นชื่อมากเลย
ดีเอาไปดูกันหน่อยไหมว่ามีอะไรบ้าง
กะหรี่ปั๊บเจ๊หมวยจำได้ไหม
เราเคยนำเสนอข่าวของกะหรี่ปั๊บเจ๊หมวยไปแล้วครั้งหนึ่ง

เพราะว่าตอนนั้นผลผลิตทุเรียนเยอะ
ก็เลยนำมาแปรรูปเป็นครีพับด้วยนะคะ
แต่ว่าคราวนี้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วเจ๊หมวย

อันนี้เป็นทุเรียนคุณแม่

จะเป็นกะหรี่พับแบบจิ๋วนะคุณผู้ชม
เขาจะเป็นตัวเล็กพอดีคำแล้วนี่เขาจะมี

อะไรบ้าง ติดสติ๊กเกอร์ไว้เลย

แกะดูคุณคะหนังยางไปแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะนี่จะบอกว่ามันคือมันไซส์จิ๋วไง

คือพอดีคำทานแบบได้หลายชิ้นหน่อย

เป็นแบบเดิมที่เขาเคยทำมาเรานำเสนอไปแล้ว
คือไส้ทุเรียนมาดูแบบใหม่กันหน่อย
อันนี้ไส้ใหม่คุณผู้ชมค่ะ
ไส้หายทองคำ

เขาจะเขียนเอาไว้ ใกล้มากเนี่ยจะชนหน้าอยู่แล้ว

สาวขาเลาะ
แล้วจะร้องเพลงเพราะ ใช่
ข้างในก็เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะเขาจะเป็น
เป็นตัวจิ๋วเหมือนกัน เอาเป็นยังไง?
เอียงหน่อยเอียงหน่อย นี่ หกนะ

ตองก็บีออกมาด้วยมาดู

นะคะ อ่า คุณจะเอากล่องบังทำไม?
กลัวเห็นปาก กลัวเห็นว่ากินหมดแล้วหลายอัน

ไส้หน่อย อ๋ อเขาจะเป็นลำไยเหมือน

วนใช่ไหม อืม ใช่ค่ะ หวานหวานแล้วก็ ถ้าเลิฟไม่ว่ากันนะ

ความมันกรอบเค็มผสม

ไม่ใช่เป็นแบบลำไยแล้วคุณนิวนาวครับอันนี้
ไส้ทุเรียนของคุณเป็นไงบ้าง ไส้ทุเรียนของดิฉันเนี่ยคือ คือแป้ง เละเทะแล้วคุณ

ให้คุณผู้ชมเห็นนะแต่คือมันร่วนไปเลย

ทะลักทะล้นทลายมากคือแน่นมาก อร่อยมากอะชอบ ให้คุณ

สักครู่รสชาติเป็นยังไงมันมี
ความหนึบมีความเหนียวแล้วก็

สบาย อร่อย งี้ผมก็ช่างใจ

ไส้ลำไยอันนี้
ไส้ทุเรียน จะทานอะไร คุณถือไว้ก่อน
คุณถือไว้ก่อน ซูมดูอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมกะหรี่พับเจ๊หมวยมีงา ผสมไว้ในแป้งนะ ที่ฉันสังเกตคือมันก็จะมีกลิ่นหอมของงาด้วย ครับ โอ้จริงๆนี่ไง อ่าแล้วนี่จะกิน

คุณเลือกไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน โอ้โหแล้วดึงมือแรงด้วย
นะเมื่อกี้แบบดึงแรงด้วยแขน

เดี๋ยว ลำไยลำไยเอาช่วยคิด เพราะว่ามันมาใหม่ไง

เอามาดูแบบกองใหญ่ด้วย

สไส้ผสมก็มีนะคะถ้าเกิด

อะไรเห็นไหมคุณผู้ชมมันสะท้อนไหม ประมาณนี้นะคะ มี ดีค่ะสวยงาม
ไส้หมูเห็ดหอมด้วยอะไส้อังุ่น
ไส้หมูหยองพริกเผา โอ้โหแล้วแต่ ครับ เพียบเลย

ต้องเจอ รู้อยู่แล้วล่ะอยู่ตรงไหนแวะซื้อกัน

เลยเนี่ย ขอบคุณ นี่พี่เขาบอกว่า เจ๊หมวยนะคะ เจ๊หมวยทอดให้เรา
สดร้อนเลยนะเมื่อเช้าเนี่ยนะเออนะคะเรียกว่าเป็นของ
ดีสระบุรีใครผ่าน

มาก็มีไส้ ลำไยเป็นเนื้อเน้นๆเลยอะคุณ เป็นแบบเม็ดๆเลยอะ กินนี้หมด
จะจังลองชิมดูว่าเป็น เลือกไม่ได้เหรอ คือผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้า

ปุ๊บเนี่ยแล้วใครจะเป็นคนปิด

เอากินเผื่อคุณลูกเลยนะคุณนิวนาวนะ